ประชาชนช่วยเหลือคนเมาไว้ได้
คนเมาไปยืนปัสสาวะริมคลองและเสียหลักตกคลองนะครับ
แล้วก็มีคนช่วยเหลือขึ้นมาจากคลองเอาไว้ได้

บริเวณเส้นทางหลังป้อมตำรวจตำบลบางสมัคร
เรียบคลองลำหวายลิงในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้าเนี่ยนะฮะ
ประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลบางประกงรุดตรวจสอบครับ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบนายสมเพชรปัญชาติ
อายุห้าสิบสามปีนอนอยู่ข้างคลองในสภาพเนื้อตัว
มอมแมมยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลยนะ
พูดจาวกไปวนมานะครับ
พอจะจับใจความได้ว่าตกลงไปในคลองข้างถนน
แล้วก็มีพลเมืองดีช่วยเหลือขึ้นมาได้
เจ้าหน้าที่จึงนำส่งโรงพยาบาลบางประกง

ว่านายสมเพชรได้ดื่มสุราอยู่บริเวณนั้น

ทำให้เสียหลักหัวทิ่มตกลงไปในคลองทันที
เกรงว่าจะเสียชีวิตจมน้ำจมท่าไปนะครับ
ก็เลยรีบกระโดดน้ำลงไปช่วยเหลือ
พร้อมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ดังกล่าวครับ